เพราะว่าช่วงนี้ก็มีข่าวทั้งแบบว่าคนเตรียมตัวมีน้อง

เอาคู่ที่แบบอุ้ยมีเสียงมีกลิ่นมาแล้ว

คู่นี้เลยค่ะสำหรับพระเอกแล้วก็นางเอกชื่อดังค่ะ
คุณเจดเจดพิพัฒน์แล้วก็คุณวิววรรณรสค่ะ

หรือความสัมพันธ์ของทั้งคู่จะมีปัญหาค่ะ

สาววิวก็ออกมายืนยันโดยการตอบคอมเมนต์แฟนคลับที่ก็เข้าไปทวงถามนะคะว่า
ช่วงนี้ไม่เห็นพี่ลงรูปคู่กันเลย

ล่าสุดนะคะเจอนุ่มเจดย้ำชัดเลยว่าความรักยังดีอยู่

แต่ยืนยันว่าก็มีภาพครอบครัวมาการันตีนะครับ

ภาพนี้เนี่ยแหละค่ะฟังเสียงหน่อยค่ะ

ก็แค่ตอบให้เรื่องมันจบ
ไม่ต้องแบบไปคิดไปยืดยาวว่า

วันเกิดคุณพ่อผมครับแล้วคุณพ่อผม

พอเป็นโอกาสอะไรแบบนี้มันก็จะได้เห็นแหละ

จะต้องจะต้องถ่ายตลอด

บางทีคบกันเราก็ไม่จำเป็นต้องลงรูปคู่ตลอด
หลังบ้านอาจจะหวานเจี๊ยบอยู่ก็ได้

น้องออมสุชาของเราบอกเลยว่าหกปีแฮปปี้ดีมาก
เพิ่งควงแฟนนุ่มพี่แอมพิธานไป

ลุ้นเลยจ้ะพอแบบไปบินต่างประเทศ
พวกเราก็ลุ้นกันว่าเขาจะแต่งงานอะไรยังไงหรือเปล่า
ออมบอกว่ามาได้เลยนะจ๊ะพร้อมเสมอค่ะ
รออย่างเดียวตอนนี้รอแค่ฝ่ายชายขอเท่านั้น
แต่ว่าออมก็ยังกักอยู่ว่าอาจจะไม่ใช่เร็วนี้หรอกค่ะ
เพราะว่างานยังรัดตัวทั้งคู่อยู่นะฮะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอแซวไปถึงเรื่องตั้งชื่อลูกด้วย
บอกว่าเธอมีไปฝากไข่เรียบร้อยแล้ว
เพราะฉะนั้นอาจจะมีแบบตั้งชื่อลูกเอาไว้เล่นในใจหรือเปล่า

ก็รอก่อน รอเขาขอ เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น
แต่ว่าด้วยความที่เราเหมือน
เรารู้สึกว่าเราเป็นเด็กกว่าเราเป็นน้องกว่า
เราก็ไม่อยากเป็นคนที่กำหนดกฎเกณฑ์
ปีนี้มีธุรกิจที่ปั้นอยู่

ปีหน้าก็ว่างฝากไข่เรียบร้อย

ถ้าเกิดเขาจะทำอะไรออมรู้อยู่แล้วค่ะ

ฟิลเพ้อฝันบางทีแบบเออ
ถ้าเรามีลูกกันเราชื่อนี้ดีไหมแบบ

เออคุณผู้ชมลุ้นกันต่อไปว่าคู่นี้เขาจะแต่งเมื่อไหร่แต่ว่า

ก่อนหน้านี้สายป่านเขาปฏิเสธตลอดเลยนะ

เป็นสายเที่ยวสายแอคทิวิตี้กันอยู่
ใช่กิจกรรมเขาเยอะเขาแน่นมาก
แต่ว่าตอนนี้เขาเปลี่ยนใจแล้วจ้ะ
เขาอยากจะมีลูกแล้วนะคะเธอ

เขาได้ไปปรึกษาแพทย์ทีนี้แพทย์ก็แนะนำว่า

ซึ่งก็คาดว่าน่าจะสองปีแหละ

หรือว่าวุฒิน้อยให้แฟนได้เห็นความน่ารัก

ขั้นตอนของการเตรียมความพร้อมมากกว่า
คุณหมอก็เลยแนะนำว่าถ้าอย่างนั้นนะคะ

ผสมเป็นตัวอ่อนไว้ก่อนไหม

เข้าไปไว้ในมดลูกก็คือหากันยกใหญ่เลยค่ะ
เพราะว่าเขาถอดใจกันไปแล้วตัดสินใจร่วมกันมากกว่า
ซึ่งวุฒิเองทั้งหมดทั้งนี้ทั้งนั้นเลยก็คือตามใจภรรยา
เป็นสามีที่น่ารักมาก
คือตอนนี้สายป่านอายุสามสิบสามอีกสองปีก็สามสิบห้าพอดีเลยนะ
เป็นจังหวะที่ดีมากเขาบอกว่าอายุสามสิบห้าเนี่ยเหมาะที่จะมีลูก

ตอนนี้สามสี่ปีเดียวรีบเลย
หาก่อนหาพ่อของลูกให้ได้ก่อน